แต่ต้องขยายความขยายประเด็นกันนะครับ
เพราะว่าข้างในหนังสือพิมพ์ก็มีข่าวของการความคืบหน้า

เพราะว่าหลังจากที่กรณีของการหายตัวไป
ยังมีเงื่อนงำนะครับของเซลแมนขายรถยนต์
พิมพาสัยหรือว่าคุณเบิร์ตเนี่ยนะครับ
ญาติแจ้งความหายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปีที่แล้วยี่สิบใช่ค่ะ
ตำรวจพยายามในการเสาะแสวงหา
มีข่าวว่ามีการพบศพที่ท่าน้ำบริเวณปากเก็ตละหนึ่งครั้ง
แล้วก็การค้นหาร่างผู้เสียชีวิตและพบกระดูก
อยู่ที่หนองน้ำบริเวณใต้ทางระดับต่างระดับชิมพรี
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปงมหาอยู่ สองสาม วัน
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าในช่วงกลางคืน
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ก็กำลังปฏิบัติการค้นหา
ว่าจะไปเจอในหนองน้ำใต้ทางต่างระดับชิมพรีหรือเปล่า
ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลสิริราชแจ้งมาแบบนี้
บอกว่ามีการพบศพผู้เสียชีวิต
เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและเสียชีวิต
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคม
น่าสงสัย น่าสงสัยว่าอาจจะเป็นศพของนายเบิร์ตรัตติภูมิพิมพ์ใจใส
จากศพที่พบก็คือจะมีรอยสัก
ซึ่งตรงกับที่ญาติเคยให้การไว้ก่อนหน้านี้
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เมื่อวานรุดไปที่โรงพยาบาลสิริราชแผนกนิติเวชศาสตร์
ไปตรวจสอบร่างที่พบ
พลตำรวจโทสานิทบอกว่า
หลังจากที่นายรัติภูมิหายตัวไปในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ญาติแจ้งความคนหายสนธรรมศาลา แปด มกราคม
พบว่ามีการติดต่อเพื่อนครั้งสุดท้ายขอความช่วยเหลือคืน
ธันวาคมส่งตำแหน่งโลเคชั่นซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบ
แขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนาแล้วก็พบมือถือที่เป็นที่เป็นหลักฐานนะ
พบเงินสดพบห่อพลาสติกคล้ายยาไอซ์อยู่เกาะกลางถนนบรมราชชนนานี
จากนั้นก็ควานตามหาตัวว่าจะอยู่ตรงไหนหรือว่ายังมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าทางญาติเชื่อมั่นว่ายังมีชีวิตรอดอยู่นะครับ
ปรากฏว่าโรงพยาบาลสิริราชแจ้งมาแบบนี้
แจ้งว่าก่อนหน้านี้มีพลเมืองดีนะครับแจ้งว่าพบผู้ชายคนหนึ่ง
มีอาการคลุ้มคลั่งเหมือนคนไม่ได้สติ
อยู่ตรงบริเวณถนนบรมราชชนนานีหลักต่อหม้อที่
ก็บริเวณใกล้เคียงกับจุดที่หายไปที่ถูกแจ้งหายไป
อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเขตทวีวัฒนา
จึงนำส่งตัวที่โรงพยาบาลในโรงพยาบาลใกล้เคียงในวันที่
ขออภัยในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนั่นแหละครับในวันนั้น
แล้วก็รักษาตัวต่ออีกสิบวันจนเสียชีวิต
จากนั้นถึงจะส่งศพมาชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราชครับ
ไปฟังเสียงคำชี้แจงคำอธิบาย
ของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหน่อยครับ
ในวันเกิดเหตุเมื่อวันที่ยี่สิบ สองทุ่มเศษเนี่ย
เขาได้พบผู้ตายเนี่ย อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะครองสติไม่ได้
ส่วนจะมึนเมาอะไรเนี่ยนะผมก็ไม่อยากจะพูดถึงแล้วกัน
เขาก็ได้พามานำส่งที่โรงพยาบาล
คุณหมอแอดมิตรไว้โดยไม่ทราบว่า
ไม่ปรากฏว่าเป็นชายไม่ทราบชื่อเพราะไม่มี บัตรประจำตัว
ไม่มีเอกสารใดที่ยืนยัน
หลังจากนั้นคุณหมอก็รับตัวไว้รักษารักษาได้สิบวัน
วันที่สามสิบธันวาคมท่านก็เสียชีวิต
นี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่พลตำรวจโทสานิตได้เปิดเผยออกมาหลังจากที่เข้ามาดู
ค่อนข้างแน่ใจนะว่าน่าจะใช่คุณรัติภูมินะ
โดยเฉพาะรอยสักตรงใต้นิ้วมือนะครับ
โดยตำรวจก็ได้ส่งภาพกระเป๋าสะพายเสื้อผ้ารองเท้า
รวมถึงภาพรอยสักบริเวณนิ้วหัวแม่มือซ้าย
รูปดาวให้ครอบครัวของนายรัติภูมิ
ซึ่งทางครอบครัวยืนยันบอกว่าเป็นสัมภาระและรอยสักของนายรัติภูมิ
ยังไงก็ตามนะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบานระบุว่า
เชื่อว่าสาเหตุการหายตัวไปและเสียชีวิตของนายรัติภูมิ
เกี่ยวข้องกับการถูกอุ้มหรือเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้มีอิทธิพล
เพราะไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้น
นายรัติภูมิเสียชีวิตจากโรคปกติทั่วไป
และต้องรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพราะเสียชีวิตมานานกว่า๑เดือน

เนื่องจากไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
เพราะไม่พบเอกสารหลักฐานระบุตัวตน
ซึ่งในวันนี้แผนกนิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลสิริราช
แถลงผลชนะสูตรศพถึงการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ
คดีนี้จุดเริ่มต้นส่วนหนึ่งก็มาจาก
กรณีที่ภรรยาของคุณเบิร์ตเข้ามาร้องทุกข์
ในรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวี
ถึงกรณีการหายตัวไปของสามีคุณรัติภูมิพิมพ์ใจใส
นะครับตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เราก็ขยายความขยายประเด็น
กลายเป็นคดีใหญ่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ

ใช่ค่ะที่ญาตินี่เป็นห่วงแล้วก็อยากจะตามหาตัวให้เจอ
เพราะว่าพันรยาบอกว่าหลังจากหายตัวไป
เพื่อนบอกว่าได้รับการติดต่อ
และในขณะที่ได้รับการติดต่อคือรับโทรศัพท์โทรศัพท์ของคุณเบิร์ตรัติภูมิเนี่ย
คือคุณเบิร์ตบอกว่าให้ช่วยขอให้ช่วย
และเป็นเสียงกำลังวิ่งอยู่ทุกคนก็เลยเป็นห่วงตรงนี้ว่า
อาจจะถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตหรือว่าถูกอุ้ม

ก็เลยทำให้เกิดความสงสัยในคดีนี้ขึ้น
พอรายงานจากโรงพยาบาลสิริราชออกมาแบบนี้
แล้วทางทีมข่าวของเราก็ติดต่อกลับไปทางญาติของคุณเบิร์ตเหมือนกัน

ตอนแรกจะต่อสายไลฟ์พูดคุยกันว่า
เห็นบอกว่าจะขอให้คุณหมอพรทิพย์เข้าไปร่วมในการชนะสูตรศพอีกครั้ง
เพราะว่าตอนแรกก็ยังไม่เชื่อนะฮะว่าเป็นการเสียชีวิตของนายรัติภูมิจริงหรือเปล่า

เพื่อจะไลฟ์กับทางญาติของ คุณรัติภูมิด้วยนะครับ